ประเด็นเรื่องการยิงเด็กชั้นม สี่ นะครับ
จนกระทั่งเสียชีวิตเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาช่วงค่ำๆ
บริเวณตลาดปลาสะพานปลาอ่างศิลานะครับ
วันนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราเห็นตามสื่อก่อนหน้านี้นะครับ
คือภาพจากกล้องบริเวณเทศบาลที่เขาติดเอาไว้เป็นกล้องวงจรปิด
หลังจากนั้นก็มีชุดความจริงจากทางฝั่งของวิศวกรที่ลั่นไกล
จากฝั่งของคุณแม่น้องที่เสียชีวิต
จากฝั่งของเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ของน้องที่เสียชีวิต
ก็ออกมาให้ข้อมูลต่างนานานะครับ
บางคนก็ยังตั้งคำถามอยู่ว่าตกลงแล้วณขณะนี้ความจริงคืออะไร

เมื่อวานนี้คุณแม่มาออกรายการถามตรงๆก็บอกว่าคือยืนยันว่าน้องเป็นเป็นเด็กดี
แล้วก็ที่ผ่านมาก็รักแล้วก็ดูแลน้องมาโดยตลอด
น้องไม่เคยทำตัวออกนอกลูกนอกทางนะครับ
ในวันนี้มีอีกหนึ่งคลิปปล่อยออกมาแล้ว
เป็นคลิปจากกล้องติดหน้ารถของวิศวกร
วันที่เกิดเหตุขับไปบนถนน
มีการพูดคุยกันระหว่างทางกลับบ้าน
ก็ไม่คิดว่าจะมีรถมาปิดหน้า
แล้วก็มีคนลงมาจากรถนี่คือจากคลิปที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนะฮะ
คนลงมาจากรถมาล้อมรถของวิศวกรคนนี้
มีการถกเถียงมีเสียงทุบตีกันแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้น
ลองไปฟังและลองไปดูชัดๆจากคลิปกล้องหน้ารถครับ
ไปบอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยบอกเนี่ย บอกเนี่ย บอกมูลนิธิเนี่ยบอกไอ้เนี่ยสองคันสองคันเนี้ย
ครับ ใช่พี่พี่พูด เฮ้ย มันผ่านไปแล้วมัน เราผมผมปาดหน้าผมทำอะไรคุณหรือเปล่า
มึงเก่าไว้ มึงเก่าเหรอเอาเอาเอาเอามึงลงมาดิ อะไรอะไร
เฮ้ย อย่าอย่านี่แม่ผมมากับแม่กับลูกขอร้องขอร้องทำไม
ทำไมอะ มึงลบมึงจะลบเปล่ามึงจะลบเปล่า
เฮ้ย ไอ้ปอน เฮ้ย เฮ้ย
พี่ยิงเหรอ ใช่ มันต่อย
พี่ พี่ยิงมันเหรอ ยิง
พี่เอาปืนมาให้อ้อย ไม่ไม่ไม่ พี่ยอม
นะเอาดิ เอา เอา
ไม่รู้ ไม่รู้

แว่นตาโอ้ย มันต่อย
พี่ แว่นตาอยู่ไหน มันมันมันลุม

นี่ครับเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของวิศวกรวันที่เกิดเหตุนะครับก็ไล่เรียงเหตุการณ์มาตั้งแต่ขับรถมาเรื่อยๆ
หลังจากที่มีกระทบกระทั่งกันมีรถจอดกีดขวางกันสะพานปลาอ่างศิลาขับมาบนถนนตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปบอกตำรวจเพราะว่าเริ่มเห็นแล้วว่ามีรถเนี่ยขับไล่ตามกันมาจนกระทั่งรถตู้มาปิดข้างหน้าแล้วคนก็กรูลงมาจากรถนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยก็ประมาณสัก เกือบเกือบสิบคนได้เท่าที่นับอยู่ณขณะนี้จนกระทั่งประโยคแรกที่วิศวกรถามคือทำอะไรแล้วก็มีเสียงตอบกลับมาว่าคือเก๋าเหรอ
หลังจากนั้นก็มีการโต้เถียงกันสักพักหนึ่งนะครับมีเสียงตุบตับตุบตับ
วิศวกรพยายามบอกว่ามากับแม่ด้วยมากับภรรยาด้วยมากับลูกด้วยอยู่บนรถแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ยังคงเดินมาล้อมรอบรถนะครับ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้จนกระทั่งช่วงที่ชุลมุนชุลเก
นั้นนะครับก็มีเสียงปืนดังลั่นขึ้นแล้วทุกคนที่ลงมาก็
วิ่งกรูหนีไปมีคนบอกว่าให้ไปดูคนชื่อปอนซิว่าเป็นยังไง
บ้างแต่เท่าที่เห็นณขณะนี้จากภาพคือยังไม่ได้มีใครมาดู
อย่างจริงจังแล้วก็มีเสียงบอกว่าให้ไปแจ้งตำรวจซะเลยซึ่งบาง
คนก็บอกว่าถ้าจะแจ้งตำรวจทำไมไม่แจ้งแต่แรกทำไมถึงลงมา
คุยกันแบบนี้และทำให้เกิดเหตุแบบนี้ เบื้องต้นวิศวกรเนี่ย
เขาให้ข้อมูลกับทางสื่อออนไลน์บางสื่อนะครับบอกว่าคือตัว
เองใส่แว่นสายตาอยู่แล้วและช่วงนั้นเองก็ถูกทำร้ายแล้ว
แว่นเนี่ยก็ตกหล่นแตกทำให้มองไม่เห็นและเห็นไม่ชัดเลย
ไม่รู้ว่าตอนที่ลั่นไกยิงออกไปเนี่ยโดนคนหรือโดนใครหรือ
เปล่า นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเป็นรถของนายสุเทพ
สมบูรณ์อายุ ห้าสิบ ปีนะครับและสุดท้าย นายสุเทพวิศวกรคนนี้ก็
ตัดสินใจใช้ปืนยิงหลังจากที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมาล้อมรถ
เอาไว้จนกระทั่งเหตุการณ์เนี่ยสรุปสุดท้ายคือรู้ว่ากระสุนไปถูก
นักเรียนหนุ่มอายุ สิบเจ็ด ปีเสียชีวิต ก็สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์
จอดรถขวางทางการกระทบกระทั่งกันบริเวณสะพานปลาอ่างศิลาชน
บุรีเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นอีกหนึ่งชุด
ความจริงที่รายงานออกมาในวันนี้ และเรื่องนี้หากมีความ
คืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบต่อไป